คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ขึ้นพาดหัวอยู่ด้านหลังนี่ต้องตามหานะ
เพราะว่ามันมีหลายคำถามเหลือเกินคือทำทำไม ครับ
ทำแล้วหนีไปไหนเพราะว่าตอนนี้ยังหาตัวผู้ชายคนนี้ไม่เจอค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยผู้ชายคนนี้ถือปืนแล้วก็ก่อเหตุ

เขาก็เดินผ่านผู้คนไปมานะฮะแล้วก็ปืนที่มือซ้ายที่ถือไว้
อยู่ก็ ยกมือ ซ้ายขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ยิงเลย ยกขึ้นมาเลย ใช่ใช่ค่ะ

คือเขาก็ไปต่อนะคือหายไปเลย
คุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วก็คือยังแปลกใจ
คือเขาคือใครแล้วยิงทำไมแล้วหนีไปไหนต่อ
คนที่เดินสวนมากับผู้ชายคนนี้ที่ผู้ชายใส่เสื้อขาวเนี่ย

ได้ยินเสียงปืนยิงก็แปลกใจเอ๊ะยิงอะไร

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่สพเมืองพัทยาเนี่ยก็ไปตรวจสอบที่หน้าโครงการทิพย์พลาซ่า
อยู่ริมถนนเลียบชายหาดพัทยาที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งว่ามีคนใช้อาวุธปืนยิง

พอไปถึงเนี่ยเจอเป็นกองเลือดอยู่หน้าห้องน้ำค่ะ
แล้วคนเจ็บเนี่ยคือเป็นรอปภนะคะนายถนอมแสนนรงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ตัวนายถนอมนั่งอยู่ห่างจากตรงนั้นประมาณสักห้าสิบเมตร

พลเมืองดีนำตัวรอปภส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ส่วนตัวคนเจ็บพอไปถึงเนี่ยส่วนตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย พอไปถึงเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่เห็นแล้วครับ
คือเขาหลบหนีไปแล้วนะคะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เล่าให้กับตำรวจฟังเล่าให้กับนักข่าวฟัง
บอกว่าเห็นนะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เดินมาตามถนน
มือนึงถือมือถือเหมือนกับจะถ่ายคลิป
ส่วนอีกมือนึงก็ถือปืนอยู่
ตอนแรกคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ยังคิดอยู่เลยว่าปืนปลอมหรือเปล่า

ทีนี้ผู้ชายคนนี้เดินกลับมาอีกรอบนึง
แล้วก็ยกมือขึ้นมานิดนึงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด
แล้วก็ยิง กระสุนพุ่งไปถูกรอปภที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ
แล้วทางรอปภก็เลยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุก็เดินไปเลยเดินไปแบบเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะค่ะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกเมธาวิทย์ประดิษฐ์ผล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
รักษาราชการแทนผู้กำกับสพเมืองพัทยา
ก็ต้องสั่งให้ตำรวจลงพื้นที่เลย
ไล่ดูกล้องวงจรปิดตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของผู้ชายคนนี้

คุณคิดดูสิเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเมืองพัทยาเลย
แล้วเอาจริงนะคือคนก็สัญจรไปมาพลุกพลาดอะ
คนเขาก็หวาดภาวะไงไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ที่ไหนตอนนี้
ก็กำลังปูพรมค้นหาอยู่นะคะ
ตำรวจต้องรีบทำงานแล้วครับเพราะบุคคลคนนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะ
คือมีอาวุธปืนแล้วอยู่ก็ยิงอะไรก็ไม่รู้ฮะ
ก็กลัวว่าจะไปก่อเหตุยิงคนอะไรหรือเปล่า
ยังไม่รู้ปมเลยว่าก่อเหตุเพราะอะไรนะคะ ยิงอะไรยิงทำไม